สำเร็จ สุดท้ายสามสหายที่เฮ่อจินเสียงทำกลับล้มเหลว
หนังไก่อยู่ไหนอะ นั่นเป็นความผิดพลาด
บอกลาสตาร์เชฟไปอย่างน่าเสียดาย
วันนี้เหล่าสตาร์เชฟกลับมารวมตัวกัน ใหญ่มากเลย
นี่มันงานใช้แรงชัด ดาราสาวอายะมาเป็นตัวแทน
ย่าหนึ่งในพวกคุณต้องกลับบ้านค่ะ

น่าโมโหจริง ซินไปฉีแสดงความเข้มแข็งสุดท้าย ๆย่าฮ่า
ใครจะระเบิดอารมณ์ในความกดดัน สู้เพื่อผ้ากันเปื้

รายการสตาร์เชฟเริ่มณบัดนี้
โอโฮ

มีความท้าทายใหม่ๆในการแข่งขันอยู่ตลอดเวลา
และมีคนที่รักอาหารเลิศรสเข้ามาร่วมทีมกับเราตลอดครับ
วันนี้เราจะต้อนรับดาราตัวแทนคนใหม่
เราขอเชิญดาราตัวแทนในวันนี้เลยครับ
อายะ อ่า โอ้โห

ไม่เหมือนคนทำกับข้าวเป็นเลยล่ะ สวัสดีค่ะ

เลยนะเนี่ย สวัสดีค่ะคู่แข่งของฉัน

อายะ นักร้องไต้หวัน พิธีกรรายการบันเทิง
แจ้งเกิดด้วยเพลง น้ำแข็งแกะสลักปี สองพันแปด
ถูกขนานนามว่าเป็นศิลปินรุ่นใหม่

คุณอาญาคุณเป็นนักร้องเพลงและพิธีกรที่มีชื่อเสียงนะครับ
คุณมีความเห็นยังไงกับอาหารอร่อยๆบ้างครับ
อาหารอร่อยเหรอคะ ฉันคิดว่า เอ่อ
โยอาหารที่มีความรู้สึกอยู่ในนั้นเป็นสิ่งที่ดีโยโย่
และเมื่อคุณใส่ความรักลงไปในขณะที่ทำอาหาร
เมนูที่ทำออกมามันก็จะเยี่ยมแน่นอน
เพราะว่าอีกเดี๋ยวจะมีคนหนึ่งที่ต้องกลับบ้านค่ะ
ม้ามืดมาแล้วนะครับ ไม่เหมือนเดิมแล้ว

สตาร์เชฟทุกท่านครับ มีคนใหม่เข้ามาร่วมทีมแล้ว

จะมีคนหนึ่งต้องถอดผ้ากันเปื้อนบอกลาครัวสตาร์เชฟ
สนามแข่งขันอาหารเลิศรสเริ่มขึ้นณบัดนี้

พอประตูเปิดออกเท่านั้น ผมก็เห็น
ข้างในมันเหมือนทางช้างเผือก ที่มีดาวเคราะห์เยอะๆ
ตอนนั้นน่ะเราคิดว่า เอ๊ะ วันนี้หัวข้ออะไรกันแน่นะ
ดาร์ธเวเดอร์มาแล้ว ขอถามอะไรคืออนาคต
คำตอบคือพวกเราไง
เฮ้ย โอ้ยไอ้ลูกชิ้นเนื้อ มันน่าต่างดุดไอ้

นี่นี่ดาร์ธเวเดอร์นะวันนี้จะกินอะไรกันบ้าง
งั้นเรามาทำลูกชิ้นกันดีกว่านะทุกคนนะ
โอเค ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นเจ ลูกชิ้นเอ็นไก่ ลูกชิ้นที่แสนน่าหม่ำ ลูกชิ้น ที่แสนน่าหม่ำ มันต้องฟัดได้เต็มปากเต็มคำโย่โย่ โย่วัน นี้สตาร์ เฮ้ย โอ้ มีท่าด้วยเออเออ อ๋อ อ๋อ
พร้อมวันนี้สตาร์เชฟพร้อมจิ๋วคงขอร้องช่วยทำช่วยทำเย้าเย้าเย้า วันนี้ใครทำเลอเลิศคนนั้นได้ระเบิดได้เข้ารอบไป โอ้ตายค่ะเฮียคงน่าเบื่อมาก
แขกน้ำมัมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม

ล่ะวันนี้จะต้องทุบเพื่อทำลูกชิ้นมาแข่งกันเลย เย้ เย้ลูกชิ้นเนื้อ
ครับทุกท่าน นี่คือการแข่งขันทำอาหารของครัวสตาร์เชฟ
เชิญทั้งเจ็ดท่านไปรับการแข่งขันที่ เวทีด้านในข้ องเราโอ คนชอบชา
ข้างในมากๆเลย ไปเลย มาค่ะมาค่ะมามามา
ต้อนรับสู่จักรวาลอันยิ่งใหญ่ของดาร์ทจิ๋วคง

เหมือนเดินหลุดเข้าไปในอ วกาศเลยอะ ฮะ
แล้วก็การปรากฏตัวของพี่ขงเนี่ย

วันนี้เราจะมาทำลูกชิ้นด้วยมือของเราเอง แต่ว่าเราจะต้องทำตั้งแต่แรกเริ่ม
คือว่าเนื้อนั่นเองใช้มือทุบใช้แรงตัวเองแล้วก็ต้องสับ
แล้วลูกชิ้นเนื้อจะต้องทำยังไงกันล่ะอาจารย์จะบอกคุณเอง
และต่อไปนี้เป็นการแข่งขันทำลูกชิ้น เชิญ ค่ะ
ฉันไม่เคยทำลูกชิ้นมาก่อนเลยค่ะ เพราะฉันคิดว่าต้องให้ผู้เชี่ยวชาญทำทุบจนกว่าจะได้รสชาติที่กลมกล่อมอะไรแบบนั้น
เดี๋ยวเราจะให้สตีเว่นสาธิตให้ทุกคนดูวิธีการทุบเนื้อเพื่อทำลูกชิ้นนะครับ
เอาล่ะทุกคน ทุบเนื้อเพื่อทำลูกชิ้น วิธีการใช้ได้แค่ไม้ทุบที่อยู่บนเขียงของคุณ
วันนี้กติกาห้ามใช้มีดเด็ดขาด ดังนั้นอันดับแรก ต้องเริ่มตีก่อนแบบนี้
การหาจังหวะของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ

กำลังต้องสม่ำเสมอ สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงไหม
เห็นหรือเปล่า มันเริ่มเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว แยกออกเป็นชิ้นๆเลย

นี่นี่แบบนี้ขณะที่คุณทุบอยู่จะเห็นได้ว่า
เส้นเอ็นมันจะค่อยๆโผล่ออกมา
ซึ่งเส้นเอ็นเหล่านี้เราต้องใช้มือหยิบออก

เห็นเอ็นเหล่านี้หรือเปล่าครับ เราต้องเอามันออกนะ

นวดซ้ำหลายๆรอบ จากนั้นก็ เติมเครื่องปรุงเข้าไป แป้งข้าวโพด และใช้มือนวดแรงๆแบบนี้
ลูกชิ้นเนื้อที่คุณทำจะเด้งดึง ทานอร่อย ถ้าคุณมั่นใจแล้ว
นวดเสร็จและปรุงรสเสร็จแล้ว ต่อไปก็ปั้นได้เลยครับ
ใส่ขาหมูเย็นเข้าไป และกะปิด้วย ลูกชิ้นเนื้อแสน perfect ก็ถือกำเนิดขึ้น
เรียบร้อย เสร็จแล้วล่ะครับ เย้
โอเค เข้าใจละ โอเค อ๋อค่ะ โอเค นี่มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อน
ต้องใช้ความแข็งแรงเท่าไหร่ ต้องทุบนานเท่าไหร่ เนื้อมันถึงจะแยกออกแบบนั้นน่ะ
เครื่องปรุงในการแข่งรอบนี้คุณสามารถเลือกเองได้ทำน้ำซุปและน้ำจิ้มของคุณเอง
ใครที่ทำได้ดีที่สุดจะได้เปรียบในรอบถัดไปครับ

มาทำลูกชิ้นกันเถอะ